เรื่องของพ่อบ้านใจกล้าเคยไหมคะซ่อนเงินเมีย
ถามกันตรงแบบนี้แล้วนะ แล้วซ่อนเอาไว้ที่ไหนบ้าง ครับ

ฝากฝั่งศรีภรรยาบ้างเคยไหมคะจับได้ไหมคะ

บอกกันหน่อยดิฉันเหรออ๋อของดิฉันดีเรียบร้อย

บอกกันมาหน่อยทั้งสามีทั้งภรรยา
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่ง
ไปดูกันว่าสามีเขาแอบซ่อนเงินซ่อนภรรยาเนี่ยเอาไว้ที่ไหน
สงสารนะ สงสาร

ก็ไม่มีใครรู้

แล้วเอาหลักฐานมาทิ้งไว้ในห้องน้ำทำไม

เปลี่ยนแล้วเลย
ขึ้นชื่อว่าเมียเนี่ยแอบตรงไหนตังก็หาเจอ

แล้วตอนเก็บอะคือมัน

จริง หรอ หยอดเข้าไปในรูป่ะคุณ

และอีกอย่างพอเห็นเงินนะเปียกหมดเลย เฉอะแฉะหมดเลยเนี่ย
แล้วดูสิฝั่งสามีตอนที่เอาไขควงไขเพื่อที่จะเปิดออกมาเลยนะ
โดนจับได้อีกแล้วไม่น่าเลย
เนี่ยคือน้ำเนี่ยมันรั่วมาจากท่อใต้อ่างล้างหน้าคุณผู้ชม

แล้วเราก็ไปหาข้อมูลคือสามีภรรยาคู่นี้
เขาทำธุรกิจโต๊ะสนุกที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คลิปนี้จริงภรรยาคือคนโพสต์นะ
แล้วสามีเนี่ยกดแชร์ด้วยค่ะ
แชร์ด้วยจ้ะคือเพื่อบอกให้พ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ได้รู้กันหน่อยว่าแม้แต่อ่างล้างหน้าเนี่ย
ไม่พ้นเรด้าสายตาของศรีภรรยาไปได้
คุณผู้ชมคุณผู้ชมจ๋าส่งมาบอกกันหน่อย
ว่า ว่าพิกัดไหนตรงไหน

ฉันเอง เอาไว้หลังรถท้ายรถที่เก็บกระโปรงหลัง ทำไมฮะ
ซุกไว้เต็มที่ แล้วเจอไหม? ใช่

ใช่คุณพ่อเขาบอกว่าหยิบเอาเลย

ไว้ในรถบ้างล่ะไว้ในกางเกงในบ้างล่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความกันเข้ามานะครับ